ไปที่ปราจีนบุรีครับช้างป่าทัพลานเนี่ย
ไอ้ละมุดชื่อหวานเชียว
ชื่อละมุดชื่อละมุดมันหิวมากครับ
มันมาพังกำแพงบ้านเขากินข้าวสาร
ที่กำแพงพังนี่ชาวบ้านบอกนี่ผอมแล้วนะเนี่ย
มันหิวโซแล้วมันผอมจังเลยนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าไอ้ตัวนี้นะ
มันต้องไม่ใช่ช้างป่าแต่กำเนิด
มันต้องเป็นช้างเลี้ยงมาก่อนไปดูครับ
เขาไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยชาวโบ้งชาวบ้านก็เดือดร้อนหมดลูก
มุดเอ้ยเข้าป่าเข้าดงไปเถอะลูกเอ้ย

แพงแล้ว หันหน้ามาแล้วป๋า
มันหันหน้ามามองแล้ว ไปไป สมมติไปไปกลับไปลูกกลับไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันกลับมาอีก

ไม่มีอะไรให้กินหรอกลูกเอ้ย มุดเอ้ย
ไปลูกไป เข้าป่าเข้าดงมาอยู่ที่ของเราลูก

ผอมโซแล้วนะ เออผอมโซแล้วนะ คือฟังการพูดคุยคงไม่ใช่การเจอกันครั้งแรก ผอมแล้วเหรอคะ โอ้ย คง
เจอกันจนเหนื่อย ครับผมเจอกันจนพอจะคุยกันรู้เรื่องแล้วล่ะ เข้ามารื้อหาของ
กินในครัวครับตัวมันใหญ่แม้ว่าชาวบ้านบอกที่มันจะผอมแล้วก็ตามกำแพงพังเป็นรูโหวเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้เอง
ที่บ้านทุ่งแฝกหมู่สามตะบนทุ่งโพอำเภอนาดี

เอาไปฟังชาวบ้านเล่าหน่อยฮะมันมายังไงเลยละมุดเอ้ย
เข้ามาช่วงประมาณสัก แปดโมงครึ่งนะครับ
พอเข้ามาปั๊บนี่ก็เนี่ยเดินเข้ามาตามนี้นะครับ
เสร็จแล้วก็จะมาล้วงอาหารตรงนี้ไม่มีนะครับ
นี่คือร่องรอยการเสียหายที่ ช้างได้ดันเข้ามา

คือทางคุณแพ้วเนี่ยก็บอกว่าสามารถตบหัวได้ นะครับ อืม
และคราวนี้อยากจะวิงวอนคนที่เกี่ยวข้องสักหน่อยนึงนะครับ
มาช่วย คือถ้าหากว่ามีคนไหนจิตศรัทธาอยากจะเอาไปเลี้ยงก็เอาไป
เพราะว่ามันเชื่องมันไม่ได้ดุร้ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
แล้วมันเป็นช้างที่อยู่ในอุทยานจะเอาไปเลี้ยงมาได้ ไม่ใช่
ก็มันผมดูแล้วว่ามันไม่น่าช้างนี่อุทยานครับ
ถ้าช้างอุทยานมันไม่สามารถที่จะไปตบหัวได้
โอ้โหท่านผู้ใหญ่ครับยังไงจะตบหัวพี่ละมุดก็ดูจังหวะพี่ละมุดหิวด้วยนะฮะ
อย่าไปตบมันนะครับตอนตอนพี่ละมุดเขาหิวเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเนี่ยชาวบ้านบอกเชื่องเชื่อว่ามันน่าจะเป็นช้างเลี้ยงมาก่อนมาถึงเชื่องขนาดนี้นะครับ
แล้วบ้านหลังนี้มันไม่ได้มาเยี่ยมครั้งแรกนะครับ
ทีมข่าวไปถามลุงแพ้วลุงแพ้วทวีสุกเนี่ยลุงแพ้วมาดูกำแพงอยู่ นะฮะ
โอ้ยเมื่อกี้ที่คุยที่คุยกับละมุดคนนี้แหละครับอายุแปดสิบปีแล้วนะฮะ
ท่านบอกว่าโอ๊ยนักข่าว ละมุดมันมาเยี่ยมห้าหกครั้งแล้วมาทีไรก็มาหาของกินแบบนี้แหละ
แล้วมันเดินตามคนด้วยนะเอาฟังลุงแพ่วหน่อยฮะ

สูงมาก สูงจริงอะไม่ใช่ว่าตัวเล็กอะ
ไม่ดุแต่ว่าผอมมาก
เพราะว่ามันเป็นช้างเขาเลี้ยงมาแล้ว แล้วไปไปเอามาปล่อย ก็แค่นั้นน่ะ

ไม่ไปจับช้างที่ต่างจังหวัดไงที่

มาก็เอาใส่รถมาแล้วมาปล่อยรอบมันก็ไล่ตาม
วนกันอย่างนี้วนกันอย่างนี้ก็ไม่ได้
เป็นไรอะเออมันนี่แหละมันจะตาม

มันรู้จักลุงแล้วสิ ใช่ละมุดไหม ใช่ ไอ้ด้วน
หางมันด้วนหางไม่มีขนเลย

คือไอ้ละมุดเนี่ยมันคือตัวเดียวกับไอ้ด้วนนะครับ

นะครับไอ้ด้วนช้างป่าทัพลานเนี่ย

มั่นใจเลยว่ามันเป็นช้างเลี้ยงมาก่อนแน่

เอารถมาปล่อยมัน

เดิมเป็นช้างที่ไม่มีทะเบียนนะครับ
มันเดินหาอาหารเดินหาอาหาร

มีรั้วเหล็กประตูหน้าบ้านพัง
ทางเดินข้างบ้านถูกช้างเดิน

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหความเสียหาย

แล้วก็กำแพงปูนนะครับก็พังลงมานะครับ พังทำไมพังอะ
ละมุดมันมุดออกไปไง นายชัยพรชนะโรคนะครับผู้ใหญ่บ้านทุ่งแฝกหมู่สามบอกว่าช้างตัวนี้เป็นช้างสีดอ พฤติกรรมของมันชอบเข้าครัว ชอบกินอะไรบ้าง

ท้องไม่อืดเหรอละมุดปลาร้า

จนชาวบ้านสนิทกันตบหัวเล่นได้

หิวหน่อยนะอย่าไปตบหัวมันเวลานั้นนะ

ทรัพย์สินแล้วก็เรื่องของการ

ใช่ค่ะก็ฝากละมุดเอาไว้ด้วยนะคะ